คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำแต่ก็เป็นเรื่องที่เราเตือนกันอยู่บ่อย
เกี่ยวกับเด็กเวลาที่ไปเล่นน้ำโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ไม่มีใครคอยช่วยดูเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเด็กผู้ชายอายุแปดขวบเท่านั้นเอง
ปั่นจักรยานเล่นไปเล่นกับเพื่อนตามภาษาเด็ก สักพักลงไปเล่นในสระน้ำ จมน้ำนะคะ ค่ะ อืม
แล้วที่ยิ่งน่าเศร้าใจก็คือคุณพ่อของเด็กค่ะลงไปในน้ำเอง
งมเองแล้วก็อุ้มร่างของลูกขึ้นมา
ลูกเสียชีวิตนะคะนี่นะคะเห็นภาพแบบนี้แล้วคือสะเทือนใจจริง
คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราไปที่บ้านหนองปริง
ตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำค่ะ
ไปคุยกับนายสิริมงคลที่รักพ่อของเด็กชายธันวาแดงทัพทิม
หรือน้องนายที่เสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำในสระนะคะ
ศพของน้องนายตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้าน
คุณพ่อบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
ไม่คิดว่าลูกชายจะจากไปเร็วแบบนี้
ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าก็ลูกคงดวงถึงฆาตจริง
ลูกชายว่ายน้ำไม่เป็นไม่เคยไปเล่นน้ำที่บ่อตรงนี้
แต่เมื่อวานหลังจากทำงานเสร็จ
พ่อรู้ข่าวว่าลูกจมน้ำก็รีบไป
ตอนนั้นลุงของน้องดำลงไปเจอร่างแล้ว

พ่อบอกว่าพ่อเลยกระโดดลงไปเอง
ลงไปงมเองอีกรอบอุ้มร่างลูกชายขึ้นมา
แต่ไม่ได้สามารถช่วยชีวิตลูกชายเอาไว้ได้
เพราะว่าลูกชายคือตัวแข็งไปแล้วนะคะ
พ่อเสียใจจนพูดไม่ออกจริงค่ะ
ด้านคุณปู่ของน้องนายค่ะนายบุญหนาที่รักอายุเจ็ดสิบ
เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
หลานชายปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อน

ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าหลานไปเล่นน้ำในบ่อ
เด็กทั้งสามคนคงแอบไปเล่นน้ำตามภาษาเด็กอะค่ะ
แต่ด้วยความที่บ่อลึกสามเมตรค่ะ
น้องนายว่ายน้ำไม่เป็นด้วยก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
โมงเย็นเพื่อนของน้องนายก็มาถามว่า

ปู่บอกว่าก็เลยบอกไปว่ายังหนียังไม่กลับ
เพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าน้องนายจมน้ำหรือเปล่าตั้งแต่ตอนเที่ยงนี่ค่ะก็เลยแจ้งชาวบ้านช่วยกันงมหาเพื่อนก็เลยไปชี้จุดว่าเนี่ยเราเล่นน้ำกันตรงนี้ตรง
พอพ่อของน้องรู้เรื่องรีบไปเลยกลับจากที่ทำงานไปงมหาร่างลูกชาย
หลักฐานที่เจอคือจักรยานของน้องกับเสื้อของน้องยังอยู่ข้างสระนะคะ
สุดท้ายพ่อเป็นคนที่อุ้มร่างลูกชายขึ้นมา
ในสภาพที่หมดลมหายใจแล้ว
ปู่ของน้องนายเล่าทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชม

ไม่คิดว่าหลานจะจากไปเร็วแบบนี้นะคะ

หลานจะมาบีบมานวดถอนผมงอกให้ปู่

เวลาไปทุ่งนาก็ช่วยถอนหญ้าให้
แดดร้อนแค่ไหนเรียกให้เข้าร่มก็ไม่เข้า
แม้จะดื้อจะสนตามภาษาเด็ก
แต่เวลาที่บอกให้หลานช่วยอะไรทำอะไร
หลานไม่เคยปฏิเสธปู่สักครั้งเดียว

ยังมีหลานอีกสองคนที่ก็ต้องช่วยกันดูแล
แล้วก็เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิม

ขนาดปู่บอกว่าปู่เองเนี่ยมั่นใจนะ

ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เลยนะคะ

นางสุดใจที่รักก็บอกว่า

ไม่ว่าหลานจะดื้อจะสนยังไง

ร้องไห้ทุกครั้งที่นึกถึงหลานค่ะ

กับปู่กับย่ากับแม่เขาก็ได้

ให้ตลอด เขาแยก

เพราะตรงนั้นกับหลานเนี่ย ก็คือนอนอยู่ด้วยกันตลอด
พออูนอนลงอูปั๊บมันจะขึ้นเต้น
นั่งบนเนี่ยปู่บนหัวปู่แล้วก็บีบถอนบีบ
จับแขนปู่โยกแขนปู่นี่มันเสียนะมันเจ็บ
จับโยกทำโอ้ยทำบีบ

คุณคารินทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นบ่อน้ำอยู่กลางทุ่งนาค่ะ
กำลังเตรียมไว้เพื่อเป็นเบาะเลี้ยงปลา

คาดว่าเด็กซื้อไปนั่งกินกันที่ริมบ่อ
แต่ว่าขอบบ่อน้ำเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นพื้นเหมือนแบบ
ลาดเอียงลงไปถึงพื้นน้ำอะค่ะแล้วก็น้ำในบ่อเป็นสีโครน
ลึกสามเมตรคือเป็นทางเนี่ยเห็นไหมคะที่ขอบจะเอียงลาดลงไป
เปล่งเขื่อนแก้วอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่าตอนเกิดเหตุ
ยังเห็นน้องนายกับเพื่อนอีกสองคนปั่นจักรยานเล่นผ่านหน้าบ้าน
ไม่คิดค่ะว่าจะพากันลงไปเล่นน้ำในบ่อ
ไม่ค่อยมีเด็กปั่นจักรยานมาเล่นถึงตรงนี้
แล้วบ่อน้ำนี้ก็ลึกมากผู้ใหญ่ตัวสูงยังมิดหัวเลยนะคะ
เรื่องนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับอีกหลายครอบครัว
โดยเฉพาะช่วงที่ยังไม่เปิดภาคเรียนก็ต้องช่วยกันดูแล
อยากจะให้เกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้กับใครอีก
ศพของน้องนายจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลอีกหนึ่งคืน